พอสนอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ดำแล้วลูก กตัญญูคนนี้ ต้องให้เขาเลยคุณผู้ชม อย่างที่เราเคยเสนอข่าวไปบอกว่าพอยต์ชลวิทย์นี่นะ ตั้งใจจะใช้หนี้แทนครอบครัวคุณผู้ชม แล้วก็ตั้งเป้าไว้เลยว่า สอง ปีเนี่ยหนี้ก้อนโตที่ครอบครัวแบกภาระหนักอึ้งเนี่ยมันต้องหมดค่ะ ตั้งแต่ออกข่าวไปพอยต์บอกว่ามีคนทักส่งกำลังใจมาเยอะเลย งานก็ทยอยมาแล้วค่ะ อ๋อ ถึงจะไม่เยอะแต่ก็ช่วยให้คลี่คลายยอดหนี้

มดดำเนี่ยช่วยเหลือมาตลอดเลย

หรือโดนใบสั่งห้ามมีแฟนจากพี่มดดำหรือเปล่า
แล้วเวลาติดสอยห้อยตามพี่มดดำไปมูเตลู
เนี่ยพี่มดดำเนี่ยแนะนำให้พ้อยขอเรื่องอะไรเป็นพิเศษไปฟังค่ะ
นางก็กันกันซีนอยู่เรื่อยนางก็กันซีนอยู่เรื่อย
แล้วนางก็จะแบบประกาศศักดานิดนึง
อย่ามาแตะลูกหน้าอะไรอย่างเงี้ยอย่าจับตัวลูก
กระเทยเยอะมากใช่เขาก็แบบสนุกสนานกัน

เพราะว่าแค่ชีวิตที่ผ่านมาคือมากพอแล้ว

สติ แม่มดสอนดี ทุกอย่างมีครบแล้ว

สติมาปัญญาเกิดงานงอกเงินมี

เข้าใจไหมคะคุณผู้ชม